มาดูกันที่เรื่องนี้กันบ้างทำบุญให้มันสบายใจ
ทำหน้าให้มันสบายตา

ขอขึ้นเขียงทำสวยอีกสักครั้ง

บอกเลยคราวนี้ไม่ขายขำนะจ๊ะจะขายสวย

สิบเจ็ดแล้วค่ะ พี่เจเน็ตเขียวใกล้หกสิบแล้ว

ตอนนี้น่าจะเน้นขายสวยไม่ขายคำแล้วละมั้ง
อายุจริงอย่างที่บอกไปห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ล่าสุดพี่เขียวเลยขอไปเช็คอินโรงพยาบาลไม่ต้องตกใจนี่
ไปโรงพยาบาลศัลยกรรมชื่อดังค่ะ
แม้ว่านี่จะไม่ใช่การขึ้นเขียงทำสวยของพี่เขียวครั้งแรกนะ
พี่เขียวเนี่ยเคยขึ้นมาแล้วประมาณ สองสาม ปีที่แล้วอันนั้นก็ชุดใหญ่เหมือนกัน
แต่ดูลิสต์ความสวยเสกความปังจากคุณหมอครั้งนี้บอกเลยว่าแม่ไม่ได้มาเล่นจ้ะ
ผ่าตัดยกคิ้วเอ่ยตัดขมวดคิ้วเอ่ยแก้ตาตกตาเศร้า
แล้วก็ปิดจ๊อปด้วยการดึงร่องแก้มเอ้าเป็นไง
เอาให้มันลืมอายุจริงใช่งานใหญ่
แล้วแจงก่อนนะจ๊ะคุณผู้ชมถ้าเห็นพี่เขียวดูตึงเนี่ย
ไม่ใช่อะไรไม่ได้โกรธใครแม่ดึงหน้ามาตั้งใจจะมาสวยชุดใหญ่เบอร์นี้
หลายคนแอบแซวอันแน่จะไปสวยมัดใจคุณแจ็คสามีหนุ่มรุ่นน้องหรือ
เปล่า พออายุห่างกันสิบสามปีคุณผู้ชมเอาเป็นว่าทำสวยเสร็จเมื่อไหร่
ขอรอชมด้วยกันนะคะพี่เจเน็ตเขียวค่ะ
บอกแล้วทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าก็สวยเหมือนชาตินี้เลย
ใช่นะคะว่าแล้วก็พักร้อนปีนี้

ทำข่าวบ่อยก็ทำได้บ้างนะ
นี้สมัยนี้นะใครก็ทำหน้ากันถ้ามีเงินถูกไหม